ตลอดตลาด
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ
และได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้วค่ะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะคะ
หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองค่ะ
ซึ่งราคาก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนคงเดิมจากเมื่อวานนะคะ
ไปต่อกันที่ราคาผลไม้กันบ้าง
ขออภัยแหมร้องเพลงเพลินไปหน่อย
แตงโมจินตราสิบแปดบาทค่ะคุณสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ม่วงน้ำดอกไม้สุกเจ็ดสิบบาทต่อเข่ง
ส้มโชกุน แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม และปิดท้ายกันที่ราคาของเงาะโรงเรียนวันนี้ขายอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมจ้า
ส่วนสัปดาห์หน้าราคาสินค้าของเราจะปรับเปลี่ยนไปยังไง
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงของตลอดตลาดนะคะ